ดูเรื่องนี้หน่อยคุณครูท่านหนึ่งอยู่ที่บุรีรำนะไปเยี่ยมคุณแม่ที่บ้าน
แล้วบังเอิญเดินไปสะดุดอยู่ริมสะน้ำแถวบ้าน
มือถือตกน้ำโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ด้วยเพิ่งซื้อมาปีที่แล้วน้องชายซื้อให้
เป็นเราเราทำใจแล้วว่าเออคงคงหายไปแล้วล่ะ
ใช่ไหม นี่ฮะก็แจ้งกู้ภัยไปกู้ภัยก็แบบโอ้โหมาช่วยนี่
ถึงขั้นดำน้ำงมหาให้เลยนะฮะ

ใช่เต็มที่จริงครับน้ำนี่ลึกห้าเมตร
ดำลงไปค้นหาอยู่สามสิบนาที
ในสภาพที่เครื่องยังเปิดอยู่และยังใช้ได้
ไม่เป็นอะไรเลยนี่ยังใช้ได้เลยนี่นะฮะ
คุณครูสุวรรณาจอยเอกานะครับ
เป็นครูอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคบุรีรำ

เยี่ยมคุณแม่ที่ตะบนหัวถนนอำเภอนางรอง
นี่ครูบอกสะดุดริมสระแถวบ้าน
มือถือตกน้ำ โอ้โห
คือทีแรกคิดจะเอายังไงดีมือถือเนี่ย

ใช่ไหมแล้วก็โอ้โห

คุยกับญาติญาติคุยกับสามีบอกเอาอย่างนี้ไหม
เราลองเอารถมาสูบน้ำออกไหม
รถไถนาอะไรเนี่ยของชาวบ้านเกษตรกรเนี่ย
แต่ก็คำนวณกันแล้วลึกห้าเมตรบ่อกว้างขนาดนี้
คงใช้เวลาสักสองสามวันนะคุณเขียนมาสอนน้ำถึงแห้ง
ปรากฏว่าไม่ไหวฮะตัดสินใจโทรแจ้งกู้ภัย
กู้ภัยมาช่วยแล้วก็งมขึ้นมาได้นะครับ
กู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน

แรกคิดว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยก็จะช่วยเราหรือเปล่า
นี่ก็ช่วยงมหาจนแบบเอาขึ้นมาได้เลยนะฮะ